แล้ววัวมันจะเหม็นอะไรอะขี้วัว แล้วก็ไก่
ดูสิแมงวันตอมเนี่ยบินผ่าน ใช่แต่ไอ้ติดป้ายน่ะไล่ให้ขายบ้านมันไม่ได้ขายง่ายๆนะคุณผู้ชมจะ
ติดป้ายว่าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายเข้าไปอยู่ป่า
แบบนี้มันไม่ได้ ทุกคนคืออันเนี้ยเขาเลี้ยงวัวใช่ไหม เลี้ยงวัวคือเนี่ยกำแพงบ้านเรานะ แต่อันนั้นนะคือที่ของ
เขาแหละ แต่ว่าคือทีเนี้ยเขาเลี้ยงวัว แล้วประเด็นคือเลี้ยงวัวข้างบ้านแล้วก็คือนั่นจ้ะ ติดป้ายอย่างนี้
ฉันขายบ้านให้ไปอยู่ป่าธรรมชาติงงปะ แล้วคือมันเลี้ยงวัวไม่อะไรแต่กลิ่นวัวทุกคน เนี่ย

งมาก งงมากเขาเอามาเลี้ยงไว้อย่างนี้เลย

เรายังแบบพอพูดถึงกลิ่นขี้วัว

มันเนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ขายไป
ต้องอยู่ป่าธรรมชาติสุด เธอก็งงโอ้โหโดนขึ้นป้ายประชดอีกแล้ว โอ้ย ใช่แล้วคือ
ป้ายมันติดมาหันมาเธอมองจากหน้าต่างลงไปก็เห็นป้ายเนี่ย
แต่ตอนที่เธอมาอยู่เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นตอนแรกเลยนะมันยังเป็นที่ว่างอยู่ไง
เพื่อนบ้านเพิ่งจะเอาวัวมาเลี้ยงเอาไก่มาเลี้ยงได้สองอาทิตย์
แต่สองอาทิตย์ก็เหม็นอึบแล้วนะคะ ตอนแรกๆมันทนได้ไม่คิดจะเอาเรื่องอะไรหรอกอืม
แต่สักพักนึงมันทนไม่ไหวทั้งกลิ่นเอ่ยอีกอย่างหนึ่งอะ
คือเขาบอกว่าพอมาเจอป้ายที่ติดไว้แบบนี้มันไม่โอเคเลย
บอกว่าบ้านเธอก็อยู่ตรงนี้เธอจะไปอยู่ป่าธรรมชาติได้ยังไง
มันกระทบกับการใช้ชีวิตไงคุณผู้ชมจะนอนจะเดินจะกินอะไร
ก็เอาแมงวันมาอีกแมงวันเย อะอีกนะฮะ อ่า
แล้วบ้านแล้วก็แม่เธออยู่ชั้นล่างไงผู้สูงอายุนะฮะ